เอาละครับมหากรรมงูเงี้ยวเขี้ยวขอมาแล้ว

งูเห่างูเขียวงูจงอาง

หลายพื้นที่กลายเป็นมหากรรมในการจับงูนะครับ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลิธิกุศลสถานตรัง
พร้อมด้วยอุปกรณ์ครบไม้ครบมือเลยฮะ
ได้ช่วยกันเข้าไปจับงูเห่า
เลื้อยเข้ามาหลบอยู่ข้างเครื่องปั๊มน้ำ

ในหมู่บ้านศรีตรังอำเภอเมืองตรังนะครับ
งูเห่าตัวนี้ก็ยาวประมาณเมตรยี่สิบคุณ
โอ้โหเขาขู่ฟ่อเลยนะฮะ
เข้าไปนอนขดอยู่ในฝาครอบเครื่องปั๊มน้ำ

ก็ต้องใช้เวลาในการจับกันสามสิบนาที
ถึงจะดึงงูออกจากเครื่องปั๊มน้ำได้สำเร็จ
เจ้าของบ้านก็ฮ่า

พี่มาช่วยแล้วค่ะโอ้ปลอดภัยแล้วค่ะ

เพราะว่าเคยเลื้อยเข้ามาในบ้านเนี่ย
หลายครั้งแล้วแต่ทีนี้มาเห็น
มารู้ว่าเขายังอยู่ตรงนี้และไม่ไปไหน

งั้นถ้าเลื้อยไปไหนอีกนะโอ้โหทีนี้

ที่หมู่บ้านบ่อวินเมืองทองสองอำเภอศรีราชา

งูเขียวพระอินทร์หรือว่างูเขียวดอกหมาก

สีสวยงามแบบนี้นะครับ

พ่นยากันยุงฉีดให้งูเขาเลื้อยออกมา
จากนั้นกู้ภัยก็ใช้อุปกรณ์ในการคล้องหัวงู

ทั้งนี้งูเขียวพระอินทร์หรือว่างูเขียวดอกหมาก

หากถูกกัดก็จะมีอาการอักเสบ
แล้วก็บวมที่บาดแผลได้นะครับ
พบกันบ่อยนะตามบ้านที่มีต้นไม้เยอะๆนะงูเขียวเนี่ยนะฮะ
ปิดท้ายมหากรรมงูวันนี้อยู่ที่อำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
นี่ฮะอาสาสมัครมูลนิธิสยามรวมใจปู่อินจุดชวาง
เข้าช่วยจับงูจงอางยาวกว่า สี่ เมตร ที่บ้านของนายสำเนียงชวนะ
งูตัวนี้เลื้อยออกมาจากป่าข้างหมู่บ้านนะครับ
แต่มาเจอกับเจ้าสุนัขพันธ์ไทยสามตัวของนายสำเนียง
ช่วยกันเห่าแล้วก็ล้อมงูจงอางตัวนี้ไว้จนงูเขาไม่กล้าเลื้อยไปไหนเหมือนกัน
ได้แต่ชูคอแผ่แม่เบี้ยก็ตั้งท่าตั้งทีกันไว้จะฉกกันอยู่เนี่ยนะฮะ
งูก็จะฉกสุนัขก็เห่าก็จะเข้าไปกัดนะครับ
กู้ภัยมาถึงก็ต้องแยกก่อนแยกสุนัขออกมาก่อน
จากนั้นก็ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีในการใช้อุปกรณ์คล้องคองูจงอาง
ใส่กระสอบนำไปปล่อยป่าห่างจากหมู่บ้านต่อไปนะครับ
มาครบนะวันนี้งูจงอางงูเห่างูเขียว
ถึงได้บอกเป็นมหากรรมงูไงคุณ